คุณผู้ชมคะวันนี้ศาลฎีกาได้อ่านคำตัดสินคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ซึ่งสารดีกาได้พิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ประหารชีวิตนายอุทิศชูช่วย
อดีตนายกอบจสงขลาค่ะในคดีฆ่านายพีระตันติเสรณี
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลา
แพทย์หญิงพิชยาพักทองสุก
ภรรยาของนายพีระตันติเสรณี
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาและญาติญาติ

คดีฆ่านายพีระที่ศาลจังหวัดสงขลานะคะ
ซึ่งนางสาวพนิดาพงสุวรรณผู้พิพากษา
ได้อ่านคำพิพากษาสารดีกาผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เรนต์
จำเลยที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดสงขลารับฟัง
คดีที่อายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายภัยศาลหนูสังกับพวกคดีฆ่านายพีระ
สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ค่ะ
ให้ประหารชีวิตนายภัยศาลหนูพันธ์จำเลยที่หนึ่ง
ในชวนหมวดมีจำเลยที่สาม
นายอุทิศชูช่วยจำเลยที่ห้า
ส่วนนายกิติชูช่วยจำเลยที่สี่
และนายสุดขีดจันเขียวจำเลยที่เจ็ด

หลังรับทราบคำพิพากษาแพทย์หญิงพิชยา
ก็แสดงความพอใจนะคะที่สารดีกาตัดสินตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งหลักฐานเพียงพอที่จะลงโทษผู้กระทำความผิดได้
ส่วนฝ่ายของนายอุทิศไม่มีใครเดินทางไปศาลค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับคดีนี้ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องนายอุทิศพร้อมพวกทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าโจทย์ได้ยื่นอุทธรณ์จากนั้นศาลอุทธรณ์ได้กลับคำพิพากษาให้ประหารชีวิต
จำเลยก็เลยต่อสู้คดีในชั้นฎีกาจนกระทั่งมีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ในวันนี้ค่ะ

คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อย
คนร้ายใช้ปืนสงครามยิงใส่นายพิระเสียชีวิตบริเวณหน้าสำนักงานสงขลาฟอรัม
ตำรวจสืบสวนสอบสวนจนรู้กลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
สำหรับนายอุทิศและนายพีระจริงแล้วเคยเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
เป็นเพื่อนร่วมงานทางการเมืองมาก่อนด้วยแต่มีปัญหากัน
เรื่องโครงการก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าบริเวณแหลมสนอ่อน ชายหาดแหลมสิมิลา
ซึ่งเป็นโครงการของนายอุทิศในฐานะนายกอบจสงขลาในสมัยนั้น
แต่ถูกนายพีระในฐานะนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาเจ้าของพื้นที่
ขัดขวางจนนำไปสู่ปมสังหารค่ะ